งั้นมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่คุณผู้ชมค่ะ

เคนเอสเขากำลังมาแรงมาก

เขามีช่อดอกไม้ช่อโตไปเซอร์ไพรส์กันถึงที่เลย
และแน่นอนว่าเราเคยเล่าไปแล้วว่าคู่นี้เนี่ย
เขามีการตั้งไอจีส่วนตัว
ต่างคนต่างมีไอจีส่วนตัวที่ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเอาไว้
ซึ่งต้องบอกว่าไม่มีทางเล็ดลอดสายตานักสืบไซเบอร์ไปได้อย่างแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ

แต่ว่าก็มีคนเห็นไงเอ่อ
ซึ่งฝ่ายชายเนี่ยหนุ่มเคนเขาใช้ชื่อไอจีนี้ว่า
ใช้ภาพโปรไฟล์เป็นมือชายหญิงคู่หนึ่งจับกันอยู่
เดี๋ยวเราให้ดูเมื่อสักครู่แต่ว่าเราเข้าไปดูภาพไม่ได้จริงเนาะ
เขาบอกว่าตั้งค่าความเป็นส่วนตัวชนิดที่แบบว่า
ให้แต่แบบเพื่อนสนิทจริงเข้าไปดูแล้วกัน
แต่ว่าก็จะใช้ไอจีบันทึกความหวานกับพี่ชายคนสนิทหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปฟังเขาชี้แจงกันดูดีกว่าจ้ะ
จริงแล้วของหนูมีสักพักใหญ่แล้วค่ะ
แต่ว่าของพี่เขาเหมือนเพิ่งสร้างค่ะ
ก็คือมันเป็นไอจีที่แบบว่าเราอยากลงอะไรก็ลงอะไรอย่างนี้ค่ะ

บางทีเราก็อยากให้แบบว่าเพื่อนของเราที่เราสนิทกันจริงแบบติดตามอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ส่วนมากไอจีหลักที่เราเล่นก็เป็นไอจีที่เราเปิดสาธารณะอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

ภาพไปเที่ยวมาเป็นภาพวิวอะไรอย่างนี้มากกว่าจะไม่ค่อยแบบว่าเห็นหน้าหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มีคนสนิทค่ะคนสนิทค่ะ
แต่ว่าหลักเราก็เล่นไอจีหลักประจำอยู่แล้วค่ะ

ก็คือไอจีประจำไอจีหลักยังใช้อยู่
ไอจีนี้ก็คือจะมีเฉพาะเพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิทกันเท่านั้น
เอาไว้ลงโมเมนต์แบบเออจริงดิฉันก็มีนะ

คิดว่ามีของเขาไม่งั้นจะให้คุณเปิดให้ดูเดี๋ยวนี้เลย
ดิฉันไม่ได้เป็นเพื่อนซีกับเขาขนาดนั้น
ส่วนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะภาพความปราบปลื้มความประทับใจสดร้อนก็คือ
สาวเอสเนี่ยเขาสามารถคว้าปริญญามานอนกอดได้สำเร็จ
หลังจากที่มุ่งมั่นทุ่มเทมาหกปีแล้วนะคะ
แล้วก็ได้พี่ชายคนสนิทอย่างเคนภูมิหอบดอกไม้ช่อโตเมื่อสักครู่นี้
เอามาให้ถึงที่เลยทำเอาเจ้าตัวยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยทีเดียวนะคะ
ส่วนคู่จิ้นอย่างช้อนจินดาโชธ

ก็ได้ส่งข้อความมา

งานรับปริญญาทั้งทีไม่เห็นมีเพื่อนพ้อง

อยู่ไกล กรุงเทพธนบุรีค่อนข้างไกล
หน้าคำเท่าไรคะ
ก็จับจ้องว่าเพื่อนดาราในวงการคนอื่นไม่มีใครไปร่วมยินดีกับ ค่ะ
ก็จริงแล้วหนูต้องบอกก่อนว่า
คือหนูแทบไม่ได้แบบว่าเชิญใครไปเลย
รู้ว่ามันร้อนแล้วมันลำบากเพราะว่ามหาลัยหนูอยู่ไกลมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
มีมีส่งมาค่ะก็พี่เขาก็ส่งมาแสดงความยินดีปก
ติค่ะ ค่ะ ค่ะ มีพิเศษเข้ามา
ก็มาร่วมแสดงความยินดีค่ะก็ดีใจค่ะ
แสดงความยินดีปกติเหมือนมา
พี่เขาทำเป็นเหมือนมงกุฎดอกไม้อะค่ะใช่ก็เป็นแบบน่ารัก

คิดว่าเข้ามปลายยังได้อยู่นะ หน้า เขาเด็กมากก็หน้าใสน่ารักมากเลย แต่ รูปนี้ดิฉันคิดว่าพรี เวดดิ้งคุณเอาจริง ได้เหรอ ได้ แบบนี้ก็ได้เหรอ เออ เออหน้า ยังอ่อน อยู่เนาะโตแล้วเรียนจบแล้ว เรื่อง หัวใจ ก็แบบ ไม่แน่ก็อาจจะไปใช้ในพรีเวดดิ้งได้ เออไม่รู้ เหมือนกันแบบนี้ก็ได้เหรอก็ลองดู